ต่อกันที่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยที่

ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ

พาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันกีฬาดาบไทยกันบ้างนะครับ
ซึ่งวันนี้ทราบว่ามีบรรดาสาวสวยเนี่ย
มาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากเลยนะครับ

รักหรือไม่รักไม่เกี่ยว แต่มีเธอคนเดียวที่ฉันแพ้ทาง โอ้เย่ที่เธอจะมาทำอย่างนี้นั้นนึกว่าตัวเองดีแค่ไหน ที่เธอจะมาทำให้ฉันนะ มันหวานมันไหว บรรยากาศการแข่งขันกีฬาดาบไทยภายในอาคารสุระเรืองชัยวันนี้นะครับ
ถือว่าได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนกีฬาพื้นบ้านของไทยจำนวนมากครับ
แต่ประเด็นที่ผมมาในวันนี้ก็ไม่ได้จะสนใจในเรื่องของผลการแข่งขันครับ
เพียงแค่อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูอะไรสวยๆงามๆกันบ้างนะครับ
สังเกตลีลาการตีกระบี่ของนักกีฬาฝ่ายแดงจากมหาวิทยาลัยหอการค้าคนนี้ให้ดีนะครับ
เป็นไงล่ะครับ ถือว่าฝีมือนั้นไม่ธรรมดานะฮะ
เธอชื่อน้องไอซ์ครับ ซึ่งได้ข่าวว่าเธอนั้นสวยใสถูกใจวัยรุ่นเลยทีเดียวเลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับ
เพื่อนหนูมาเล่นแล้ว หนูก็เลยมาเล่นกับเพื่อน แล้วด้วยความที่เล่นมาตั้งแต่ปีหนึ่งอะค่ะ อยู่ด้วยกันมาก็เลยอยู่ยาวมาจนถึงปีสี่ค่ะ ข้อดีอะคะ สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะว่า ความสัมพันธ์ของ
พื่อนแล้วก็ของโค้ชที่อยู่ด้วยกันได้ค่ะ คือคือจริงๆอะความเหนื่อยเวลาเราแข่งหรืออะไรเงี้ยเราก็ท้อปกติ
แต่ว่าเหมือนต่างคนต่างให้กำลังใจกันเรื่อย
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้

คำถามสุดท้ายนะ
มีหนุ่มเขาฝากมาถามว่าไอซ์เนี่ยมีแฟนหรือยังครับ

หนูก็เลยแบบชอบคนตัวสูงกว่าอะไรอย่างนี้

ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

สำหรับวันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ทิ้งท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องไอซ์ครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน